มาดูเรื่องราวโอ้โหกันต่อเนื่องเลยแล้วกันเพราะวันนี้เนี่ยมีเรื่องราวความแปลกประหลาดของต้นโพมาฝาก
มีทั้งต้นโพสีทองต้นโพสีชมพู
อยู่ที่ตำบลท่าหลวงก็มีชาวบ้านเนี่ยพากันมาดูความแปลกของต้นโพที่อยู่ในวัดนะ
มีใบนี้เป็นสีชมพูสวยงามมากเขาบอกหลายสิบใบเลยที่ขึ้นมา
แล้วก็ทำให้มีชาวบ้านเนี่ยโอ้โหฮือฮาโอ้โหอ้าหากันเยอะแยะเลย
และมีการไปจุดทูปกราบไหว้ขอพรด้วยนะคะ
พากันนับจำนวนใบที่เป็นสีชมพูก็มีเหมือนกัน
นี่สีชมพูไหมคุณชนะ โอ้ให้มันเป็นสีชมพู
โอ้โหสีชมพูจริงนะคะส่วนสาเหตุที่ใบของต้นโพเนี่ย
มีออกใบมาเป็นสีชมพูแบบนี้ก็น่าจะมาจากความอุดมสมบูรณ์แหละค่ะ
แล้วก็สภาพอากาศบริเวณที่ปลูกด้วยนี่แหละคุณผู้ชม

มันไม่ได้เป็นสีชมพูตลอดนะเดี๋ยวมันก็จะเปลี่ยนแปลงไปได้
แต่ว่าเรื่องแบบนี้มันก็ห้ามกันไม่ได้เพราะว่ามันเป็นเรื่องของความเชื่อไงคะ
แต่มันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะจ๊ะอีกหนึ่งที่จ้ะ
ที่จังหวัดอุดรธานีก็มีนักเสี่ยงโชคนับพันคนเดินทางไปที่หมู่บ้านนาภูนทรัพย์
เพื่อจะมาดูร่างทรงเจ้าปู่ศรีสุโธนาคาราช
ทำพิธีบวงสวงขอโชคขอลาบจากองค์เจ้าปู่มุจรินนคราชหน้าต้นโพใบสีทองเนี่ยค่ะ
เพราะเขาบอกว่ามีคนได้โชคติดต่อกันมาแล้วสามครั้งโอ้โห
ทำไมคนเยอะขนาดนี้ เออ เยอะไปเยอะไป โอ้ย เยอะ เยอะเยอะไปเยอะไป คือ
แน่นหนากันไปต้องเว้นระยะกันหน่อยนะครับ ไม่ได้นะคะคุณผู้ชม
ถ้าเกิดไปรวมตัวกันแน่นหนาขนาดนี้เดี๋ยวจะอดไปนะ
ทยอยทยอยกันไปไม่ต้องไปรวมกันขนาดนี้เนาะ
เพราะว่าเรายังต้องมีการเว้นระยะห่างทางสังคมกันอยู่นะคะ
จำเป็นนะคะคุณผู้ชมแล้วในพิธีบวงสวงเนี่ย
ก็มีเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวกและก็ตรวจคัดกรองผู้ที่เดินทางมากราบไห้ต้นโพอยู่นะ
คุณเห็นต้นโพไหมต้นโพใบเป็นสีเหลืองทองเลย
ให้มันเป็นสีเหลืองทอง ทำไมมันมีหลายสีจังเลยอะ
แต่อย่างที่บอกนะคุณผู้ชมนะจะเดินทางไปไหนมาไหนยังไงเนี่ย
ก็ต้องดูแลเรื่องของมาตรการและก็การปรับตัวแบบวิถี New Normal ด้วยนะจ๊ะ
ส่วนบริเวณหน้าต้นโพก็มีที่พักแล้วก็ภายในเนี่ยมีพระพุทธรูปนาคปรกสีทอง
แล้วก็บายสีรูปพญานาคเจ็ดเซียนที่ร่างทรงบอกว่า
ต้นโพทองนี้เป็นตัวแทนขององค์เจ้าปู่มุจรินนาคราชแห่งเทือกเขา
ภูเก้าภูพานคำที่มีร่างกายเป็นสีทองเหมือนกับต้นโพทองต้นนี้
ก็เป็นเรื่องของความเชื่อนะแต่ในเมื่อมีความเชื่อมาสิ่งหนึ่งที่ตามมาแน่
ก็คือแม่ค้าค่ะ พ่อค้าแม่ค้าแผงลอตเตอรี่นี่แหละมาเพียบเล

นี่ไงคะคุณผู้ชมก็เรียกได้ว่ามาที่นี่ก็ครบจบในที่เดียว
แต่อย่างที่บอกนะอย่าทยอยไปกันทีเดียวพลึบนะ ไปช่วงไหนก็ได้ไม่ต้องรีบ คือ
บางคนเข้าใจว่าแบบยังไงช่วงนี้มันปลดล็อกเฟสห้าแล้วใช่ไหมแล้วแถมเขาก็ไม่มีเคอร์
แล้ว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเขายังมีพรกฉุกเฉินอยู่ เออ อืม ครับเออ ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยการไปรวม ในพื้นที่คนเยอะๆแบบนี้มันอันตรายต่อตัวเราเองด้วยนะคะ ต้องดูแลแล้วก็ใช้วิถีแบบ New Normal